คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามประเด็นค้างคาคาราคาสั่งแล้วกัน เรื่องราวกรณีการเบี้ยวค่าตัวนักแสดงของสองผู้จัดอย่างอ้ำนัทคือก่อนหน้านี้เขาออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงออกไปเป็นที่เรียบร้อยถึงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะคะ ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเรื่องยังไม่จบคุณผู้ชมค่ะสาวนัทเขาออกมาบอกเลยว่าตอนนี้เขาต้องควักเงินส่วนตัวเนี่ยจ่ายให้กับนักแสดงแทนไปก่อนด้วยค่ะ
ยังไม่จบสักทีเนาะ คือคุณอ้ำคุณนัทเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้โกงค่าตัว เออ เขาไม่ได้ โกงชี้แจง ไปแล้วนะคะแล้วก็ คือแสดงความบริสุทธิ์ใจไปแล้วด้วยเกี่ยวกับกรณีที่ถูกมองว่าเป็นผู้จัดที่เบี้ยวละครเอ้ยเบี้ยวค่าตัวนักแสดงประกอบละครซีรีส์ของตัวเองล่าสุดเนี่ยด้านภรรยาอย่างคุณนัทมีเรียเขาก็ออกมาเผยถึงความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้คู่กรณีค่ะยังไม่ค่ะ
มีการติดต่อเธอกลับมาเลยแล้วเธอเนี่ยก็ได้มีการควักเงินส่วนตัวจ่ายให้กับนักแสดงไปแล้วบางส่วนด้วยเพื่อที่จะให้พวกเขาสามารถดำเนินชีวิตประจำวันต่อไปได้เธอบอกแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีความตั้งใจที่จะให้เรื่องราวทั้งหมดจบลงด้วยดีภายในสองสัปดาห์ค่ะส่วนที่มีกระแสเมาส์ออกมาว่าต้นสังกัดนะคะเตรียมให้เธอยุติการสร้างซีรีส์ที่เหลืออีกสองตอนนั้นเจ้าตัวยังไม่ขอตอบขอเข้าไปคุย
ข้อสรุปกับทางผู้ใหญ่ให้เรียบร้อยซะก่อนค่ะ คือเราก็ก็ได้ช่วยในส่วนบางส่วนไปอันนั้นคือแบบส่วนตัวของเราเองอะค่ะก็ช่วยในเรื่องแบบให้น้องได้มีอะไรแบบมีค่าขนมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็มีแต่ละคนคือทางนู้นยังไม่ได้มีอะไรตอบกลับมา
มันก็แบบแต่น้องเขาก็ยังเดือดร้อนอยู่นะคะ
เราก็เหมือนก็ไม่ได้อยู่เฉยก็ยังแบบรู้สึกว่าอยากจะจะช่วยอะไรเขาได้

น่าจะภายในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเนี่ยแหละค่ะก็จะต้องก็จะต้องจะต้องสรุปให้เร็วที่สุดแล้วอะค่ะ
จริงๆอีกสองกองที่เหลืออะไรเงี้ยอาจอาจจะไม่ได้ ทำแล้วอะไร เงี้ยค่ะ ไม่ ทำแล้ว
คือตอนนี้นะยังไม่อยากจะตอบแบบนั้นนะคะ

ไม่เครียดค่ะก็ทุกอย่างนะนัทว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเสมอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนัดตั้งตั้งแต่แรกแล้วล่ะทุกอย่างมันมันมันต้องอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้คุณนัทเขาก็ควักส่วนตัวให้ไปก่อน
เข้าเนื้อแล้วเรียกได้ว่า ก็ทำหน้าที่ของเธอให้ดีที่สุดคุณผู้ชม
ไม่ให้ใครมาว่าได้แบบนี้แล้วกันถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้เป็นคนเบี้ยวจริงแต่ว่า
ทุกชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกคนต้องต้องการกินต้องการใช้
เธอก็เห็นอกเห็นใจเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ส่วนซีรีส์อีกสองตอนที่เหลือเดี๋ยวเธอเขาบอกว่าขอหาข้อสรุปก่อน